เอามาดูเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อกันหน่อยนะคะ
ก็คือมีชายคนหนึ่งนะคะเขาเข้าห้องไปเข้าห้องนอน
ไปถึงบนเตียงนอนมันไม่ว่างค่ะ

แบบไม่เกรงสายตาใครทั้งสิ้นทั้งปวง

รัด คุณใจเย็น ยังไม่ต้องโยงใช่ไหมเอาเรื่องนี้ก่อนใช่ไหม เอาเรื่องนี้เอาเรื่องนี้เดี๋ยวคุณจะนึกถึงส้มหยุดต่อไปมันไม่ได้ คืองูงูเจอตัวเดียว มันน่ากลัวนะกอดรัดฟัดเหวี่ยงแบบนี้

ซันไม่ได้อยู่บ้านเรานะคะอยู่ที่
เป็นร้านขายชาชื่อดัง

เป็นภาษาอะไร นี่เนี่ย ใช่เหมือนคนคนจุ้มชิมชุบชิมกันนี่แหละก็เลย ปีนไปดู ก็ คืออ่านไม่ ออกไง คุณมันอ่านไม่ ออกปีนไปดูปีนไปส่องดู อ๋อเหมือน เสียงคนเหรอเหรอเดี๋ยวก่อน แล้วกราฟิกเสียงปริศนาของเรา นี่คือยังไงอ๋อ โอเค อ่านไม่ออกเหมือนกันก็เขาบอกฟังไม่ออกไง
ได้เห็นภาพที่อยู่ต่อหน้าต่อตาก็คืองูสองตัวเนี่ย
รัดฟัดเหวี่ยงนัวเนียอยู่บนเตียงหมุนไปมาทั่วห้อง
ก็เลยหยิบมือถือมาถ่ายเอาไว้
คนก็มาดูแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะโดยเฉพาะนักเสี่ยงโชคค่ะ
เพราะเขาเชื่อว่างูสองตัวนี้เป็นงูเทพ
อาจจะมาให้โชคให้ลาบกับผู้คน
หรือบางคนก็เชื่อว่าอาจจะเป็นลางบอกเหตุว่าปีนี้อาจจะเกิดน้ำท่วมใหญ่อีกครั้งก็ได้
นี่ก็เป็นความเชื่อที่คนในชาวโซเชียลมีเดียหรือชาวเน็ตเขาวิพากษ์วิจารณ์กันไป
แต่ที่แน่เลยค่ะตอนนี้คนงานร้านชาเนี่ยไม่กล้าเข้าห้องแล้ว
ปล่อยเลยค่ะให้อิสระห้องนี้กับงูไปเลยนะคะ
ไม่กล้าเข้ามานอนในห้องก็ไปอยู่ที่อื่นกันไป โอ้โห

คุณผู้ชม ใช่ ตรงเสียงคนนี่แหละ มันกลายเป็นเสียงปริศนานะ

ก็งูมันก็คงขู่ฟ่ออย่างนี้หรือเปล่า
ดิฉันคิดว่าคุณชิสากำลังเอ๊ะมันจะตีเป็นอะไรได้บ้างเนาะ

ยังไม่อยากจะคิดเยอะปวดหัวเดี๋ยวรอดูก่อน

แค่งูรัดพันกันอะไรอย่างนี้เขาตีได้